สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
สุดสัปดาห์นี้ถ้าใครมีแผนจะขึ้นเขาลงดอย
คงต้องพับแผนเก็บไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชม
เพราะจากการตรวจสอบเราพบว่ามีร่องมรสุมนะคะ
ย้อยพาดผ่านบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานของไทยนะคะ

นอกจากนี้นะคะมรสุมประจำฤดูเนี่ยยังพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกของประเทศไทยด้วยค่ะ
สองลักษณะนี้ค่ะจะทำให้ประเทศไทยนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกมีฝนตกหนักค่ะ
บางพื้นที่เนี่ยฝนตกตลอดทั้งวันเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่สัปดาห์หน้าค่ะในช่วงต้นสัปดาห์อากาศจะกลับมาร้อนอีกค่ะ
กลายเป็นภัยแรงกลางฤดูฝนนะคะ
คุณผู้ชมค่ะที่ประเทศจีนค่ะกู้ภัยจีนต้องทำงานแข่งกับเวลาค่ะ
เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในมณฑล ในมณฑลเสฉวนนะคะ
และเมืองและเมืองฉงชิ่งของประเทศจีนค่ะ

มีเฮลิคอปเตอร์นะคะโรยตัวลงไปเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ
นอกจากนี้ยังพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำแยงซีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ